วาเลนไทยก็จะมีการมอบของให้กันนะครับ
โดยเฉพาะบรรดาคู่รักก็มีการซื้อทั้งดอกไม้

รวมทั้งเรื่องของเรือนำเที่ยว
บางทีคู่รักพาแฟนไปนั่งเรือ
เอาบรรยากาศแบบโรแมนติกหน่อยนะครับ

ที่เข้าไปใช้บริการมากขึ้นด้วยครับ
นี่เลยฮะเป็นเรื่องของเสื้อคู่นะฮะ
เป็นเสื้อเป็นคู่ชายหญิงเป็นสินค้ายอดนิยม

แล้วก็ใส่คู่กันไปร่วมฉลองวาเลนไทย
ขายดีกว่าช่วงปกติร้อยละห้าสิบก็คือครึ่งหนึ่งเลยนะครับ

โดยเทศกาลความรักปีนี้นะครับ
ก็ออกแบบลายใหม่สามสิบแบบจัดโปรโมชั่นลดราคาเสื้อ
ขายผ่านช่องทางออนไลน์มากขึ้นด้วย
เจ้าของร้านก็บอกว่าจุดขายอยู่ที่รวดลายบนเสื้อผ้าที่ออกแบบเอง
เน้นตัวการ์ตูนความน่ารักกับกิจกรรมของคู่รักที่ชอบทำร่วมกัน
อย่างคู่รักนักเดินทางคู่รักสายธรรมชาติชอบปลูกต้นไม้
คู่รักชอบทำอาหารก็ทำลายให้มันสอดคล้องกับความต้องการนะครับ
ส่วนของขวัญแทนใจเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับ
หลายคนก็จะชอบเลือกที่จะไปซื้อดอกกุหลาบสีต่าง
อบให้กับคนรักในวันวาเลนไทยเป็นประจำทุกปี
ปีนี้คาดว่าราคาช่อกุหลาบอยู่ที่สัก สี่พันกับห้าสิบ บาท
เฉลี่ยตกดอกละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท
ก็อาจจะมีการบวกเองจากร้านเนอะ
ว่าจากต้นทางก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ
ไปฟังเสียงของร้านดอกไม้กันหน่อยนะครับ ปีนี้ค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียวนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าที่เมืองจีนอากาศเย็นด้วยดอกไม้
ก็จะมักไม่ค่อยมี ก็เลยทำให้ต้นทุนดอกไม้ค่อนข้างสูงขึ้น อย่างปีนี้สูงขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้ว แต่ราคาของเราเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้สูงขึ้น
คือเรายังรักษาลูกค้าอยู่ต้องการให้ลูกค้าได้สั่งซื้อเพราะว่าสินค้าของเราเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยด้วยถ้าเราเพิ่มราคาเนี่ยอาจจะแบบ ลูกค้าอาจจะแบบโวยวายได้เราก็เลยต้อง
ส่วนคู่รักที่มองหาสถานที่ในการรับประทานอาหาร
ดินเนอร์มื้อค่ำแบบโรแมนติกโรแมนติกนะฮะ
ก็ธุรกิจเรือท่องเที่ยวอย่าง
ก็ออกแบบเมนูซีฟู้ดใหม่สำหรับวาเลนไทยปีนี้เลย
พร้อมโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะครับ
เชื่อว่าจะทำให้คู่รักคนไทยหันไปล่องเรือ
แทนการไปเที่ยวตามสถานที่ต่างมากขึ้น
แล้วก็ทำให้ยอดขายคาดว่าจะเพิ่มขึ้นจากปีก่อน
สักประมาณร้อยละสามสิบทีเดียวนะครับ